ยังมีอีกความน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งของ
ขนมที่ทำออกมาเป็นรูปสัตว์

ส่งมาว่าทำรูปวุ้นใบตอง
วุ้นใบตองเหรอเออ จะดีเหรอคะคุณคะ
ดิฉันมันก็จะน่ากลัวจะทานไม่ลงเอา
ถ้าซื้อกลับบ้านไปไม่ดีนะคะ

เดี๋ยวทานอะไรไม่อร่อย
ยังอยู่ที่ขนมนะอย่างที่คุณชนะบอกเป็นแบบรูปสัตว์หรือว่า

ไปดูไอเดียของสองสามีภรรยาที่สุราธานี
เขาเอากล้วยที่มันไม่ได้ขนาดนี่แหละค่ะ

คุณใช้คำนี้มันสะเทือนใจดิฉัน

เดี๋ยวก่อนน้องใบตองนี่ไม่ดำ
แค่ผิวสีแทน แทนอะไร

นี่ไงเขาก็ลงไม้ลงมือกันอุ้ยเรียกว่าขมีขมันกันมากมายนะคะ
พิมพ์ที่เห็นอยู่นี้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะจ๊ะ
โดยเอากล้วยเนี่ยค่ะที่อาจจะไม่ได้ขนาดนะคะ
มาทำหน้าตาน่ารับประทานทีเดียวก็มีทั้งรูปหมีเป็ดดอกไม้ เป็นไอเดียดีๆ จากนายสุกิจเลิศมโนรัตน์อายุ สี่สิบ ปี และนางสาวนันทิดาเหรียญขำอายุ สามสิบห้า ปี เป็นสองสามีภรรยาชาวสวนกล้วยตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะจ๊ะ
นำกล้วยหอมทองที่ไม่ได้ขนาดไปแปรรูปเป็นกล้วยกวน
คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกล้วยกวนแบบทรงสี่เหลี่ยมห่อใส่พลาสติกธรรมดาแต่นี่ค่ะหน้าตาเก๋ไก๋มีมากกว่า ห้าสิบ แบบก็เลยได้รับความสนใจจากลูกค้า
ลูกเด็กเล็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่นะซื้อกันราคาถูกค่ะ
กล่องละยี่สิบบาท ส่วนกล่องใหญ่เนี่ยสองร้อยเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นของว่างที่มีประโยชน์นะเพราะปกติกล้วยหอมก็จะมีประโยชน์ของมันอยู่แล้ว
พอเอามาประดิษฐ์มาเพิ่มมูลค่าแบบนี้ก็นอกจากอร่อยแล้วก็ยังได้รับคุณค่าทางสารอาหารด้วยนะจ๊ะ
เป็นของฝากก็ถือว่าไม่น้อยหน้าใครล่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่ามันดีตรงที่มันเป็นผลไม้ไงมันคือกล้วยนะคะ
แล้วก็นำความคิดสร้างสรรค์นำสินค้าที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานในแง่
ของการไปขายเป็นลูกๆเอามาแปรรูปเป็นอีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็ทำรายได้ได้ดีด้วย ดิฉันก็ชอบทานกล้วยกวนนะมันเก็บไว้ได้นานดี ติดไว้ตรงซอกฟัน ครับ มันไม่ได้เก็บอย่างนั้นครับไอ้อย่างนั้นเขากินแล้วก็ไม่แปรงฟันมัน ก็เน่าคาปากแล้วครับ ค่ะ คุณ เป็นลิงเหรอคะ